สวัสดีค่ะ

สด ใหม่ให้

กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติอย่างนี้นะฮะแน่นอน ฮะ ตรงนี้น่าใส่ เสื้อสวย

จะได้เป็นธีมเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ โดยบังเอิญ
วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่ต้องเรียกว่าตั้งแต่เช้า
เราก็เห็นกันมานะคะสำหรับเรื่องของน้องเมย์

คนก็ตกใจสิอยู่ดีแบบอ้าวน้องเมย์เสียชีวิตไปแล้วอยู่ดี
ทำไมถึงมีจดหมายเรียกตัวให้ไปเกณฑ์ทหารขึ้นมานะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะที่กองบัญชาการกองทัพบกโฆษกกองทัพบกนะคะ
ก็ชี้แจงถึงกรณีที่มีจดหมายเรียกตัวของน้องเมย์
หรือว่านายพักขพงศ์ตันการนักเรียนเตรียมทหารที่เสียชีวิตไปแล้ว
เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบให้ไปเกณฑ์ทหาร
กองทัพบกก็บอกว่ากองทัพบกต้องขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ที่ไปกระทบความรู้สึกในข้อเท็จจริง
ระบบทะเบียนทหารยังไม่เชื่อมโยงกับทะเบียนราช
โดยขั้นตอนปกติของการตรวจเลือกทหาร
เมื่อกองหนุนคนใดก็ตามไม่มาขอรับหมายเกณฑ์
ศัษฎีก็จะถามหาเหตุผลมีหนังสือไป
ทั้งนี้เนี่ยถ้ามีเหตุหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ผู้ปกครองก็จะนำหลักฐานมาเพื่อแก้บัญชี
ซึ่งยังไม่ได้มีการตรวจสอบจากสำนักทะเบียนราชนะคะ
ซึ่งทางโฆษกองทัพบกก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่า
ขณะนี้อยู่ในระหว่างที่นำไปเข้าสู่กระบวนการพิจารณา
เพราะปกติเมื่ออายุครบสิบเจ็ดก็จะมาขึ้นทะเบียนทหารโดยตรง

เมื่อมีการเสียชีวิตหลังจากนี้
หน่วยทหารก็ต้องตรวจสอบกับทางฝ่ายปกครองด้วย
ทางด้านครอบครัวน้องเมย์เองเขาก็เปิดเผยออกมา
บอกว่าเช้าวันนี้ได้มีศัษฎีอำเภอเมืองชนบุรี
แล้วก็ศัษฎีจังหวัดเดินทางมาหาที่บ้าน
แล้วก็กล่าวขอโทษพ่อกับแม่เป็นการส่วนตัวกับสิ่งที่ผิดพลาด
ที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะก็คืออยู่ดีมีหมายเรียกน้องเมย์มา
ซึ่งก็ทำให้ครอบครัวเกิดความตกใจเสียใจด้วย
แล้วก็ยอมรับว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยคดียังไม่จบ

แต่เชื่อว่าในเร็ววันนี้คดีน่าจะจบ
ทั้งนี้ครอบครัวก็ได้มีการแจ้งความไว้ที่สนพญาไท
เพื่อฟ้องกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ขอเปิดเผยชื่อนะคะ
แต่เป็นผู้รับราชการทหารที่มีส่วนในเรื่องคดี
ทำให้คดีไม่คืบหน้าซึ่งจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือในงานศพ
ช่วยเงินหนึ่งแสนบาทแต่ยังเก็บไว้ไม่ได้เอาออกมาใช้
อย่างไรก็ตามค่ะทางครอบครัวก็ได้ทำขนม
แล้วก็อาหารไทยขายเพื่อเอาเงินส่วนนี้เนี่ย
มาเป็นค่าจ้างทนายความต่อสู้คดี ถูกต้อง ต่อสู้คดี
ส่วนเรื่องของคดีที่แจ้งความไว้ที่ต่างจังหวัดนั้น
ก็ยังเงียบอยู่อีกตอนนี้ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานและเอกสาร
เพื่อไปยื่นต่อคณะกรรมธิการสภาผู้แทนรัศดร

ถ้าอย่างนั้นเราขออนุญาตย้อนกลับไปนะฮะน้องเมย์
น้องเมย์เนี่ยเป็นนักเรียนเตรียมทหาร

เขาว่าเขาน่าว่าจะถูกซ่อมตายเนี่ยแหละนะฮะ
คือเรื่องของเรื่องเรื่องน้องเมย์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้า

ข่าวกลับมาพูดกันอีกเมื่อเขาได้รับหมาย

แล้วก็มีการขู่อีกว่าถ้าไม่มาจะติดคุก ถ้าไม่มาจะติดคุก
พี่สาวเนี่ยเขาโพสต์นะฮะให้น้องเนี่ยรีบกลับมา
ชาวเน็ตก็เลยเฮ้ยระบบราชการเนี่ยมันเกิดอะไรเกิดขึ้น
จากกรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์
มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อย
ใบมรณบัตรใบมรณบัตรเนี่ยนะฮะได้จากโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย

ภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลัน
อันนี้คือกรณีการเสียชีวิตที่เขาว่าเป็นแบบนั้น
ภาวะหัวใจล้มนะฮะแล้วก็เฉียบพลันเนี่ยนะฮะเอาจริงตอนนั้นก็มีการ
ร่างกายเด็กคนนี้แข็งแรงแล้วเด็กคนนี้ใจเนี่ยอยากจะไปเป็นทหารด้วย
ครอบครัวตอนนั้นไม่เชื่อถึงการตายของน้อง
ครอบครัวเนี่ยนะครับได้ส่งผ่าพิสูจน์เนี่ยสองรอบ

ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ก่อนพบว่าอวัยวะสำคัญหลายส่วนเนี่ยหายไป

นั้นที่เป็นคดีคุณลองไปดูเก่าในปีสองพันห้าร้อย
ปรากฏว่า อวัยวะสำคัญหลายส่วนหายไป
แล้วที่สำคัญที่เขาไปผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง
มีรอยช้ำรอยช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
แล้วก็คาดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน้องเสียชีวิต

จนทำให้กองทัพไทยเนี่ยต้องออกตั้งโต๊ะแถลงข่าวครั้งใหญ่เลยตอนนั้น
พร้อมเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมชี้แจงว่าอะไรเกิดขึ้น

เพราะว่ามันเกิดในช่วงประมาณเดือนตุลาคม
ปรากฏว่าในที่สุดสิบเจ็ดสิงหาคมที่เมื่อกี้น้องเล่า
ถูกต้องไหมครับสิบเจ็ดสิงหาคม
สุพิชาตันการนะฮะตันการเนี่ยเป็นใคร
เป็นพี่สาวของน้องเมย์โพสต์ข้อความพร้อม
พร้อมแท็กเฟซบุ๊คของน้องชายระบุว่า
คุณพี่เรียกใครไปเกณฑ์ทหารนะคะ
น้องเขาตายในโรงเรียนเตรียมทหารด้วยนะคะ

ขณะที่แม่ของน้องเมย์ก็โพสต์

ลูกชายอย่างเราห้ามหนีทหารนะ
อยู่ไหนรีบเหาะมาครับ

เขาเอาไปขังคุกจะหาว่าไม่เตือน

มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นคำถาม
ถึงว่าเฮ้ยระบบราชการเป็นยังไงนะครับ

แล้วก็มีการไปขอโทษขอโพยในในบ้านของเขา
อันนี้คือถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อย

แล้วก็บางคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปเรื่องน้องเมย์

จำได้เรื่องอวัยวะหาย จำได้ ใช่ ใช่ไหมฮะ ตอน
มีให้เห็นเลยว่าคุณเรื่องคุณยังไม่ไปไหนเลยอะ
ก็ยังอยู่กับที่แล้วก็กลายเป็นว่า

ถูกพ่อแม่เขาก็พร้อมที่จะสู้คดีเขา
เขาก็สู้คดีมาค่อนข้างจะยาวนานพอสมควร
แล้วก็อย่างที่บอกว่าณวันนี้อาชีพหลักของเขา

ใช่ทำเป็นขนมแล้วก็อาหารไทยขายอยู่

นั่นแหละคือเรื่องที่แบบว่าคนพูดถึงกันเยอะ
คือไม่มีใครให้ความสนใจกับคดีนี้แล้ว

ในช่วงแรกแรกมันเป็นคดีที่ค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรอืม

ออกมาไปเรียกเขาไปเกณฑ์อาหารปุ๊บ
ก็ดีนะจะได้คนเห็นอีก มัน automatic พี่ มัน automatic กลับมาว่า
เฮ้ยคดีนี้พ่อแม่ก็เคยพยายามรู้สึกจะมาหาคุณจอมขวัญด้วย
เคยมาที่คุณจอมขวัญเพื่อพูดถึงว่า

เฮ้ยแล้วเอาเงินที่ไหนต่อสู้
เขาก็บอกเขาเอาเงินเก็บของเขาเนี่ยต่อสู้
แต่วันนี้เพิ่งรู้จากรถเมย์ที่เมื่อกี้รถเมย์เล่าว่า
จริงแล้วเขาขายขนมขายอาหารไทย
เพื่อที่จะเอาเงินมาต่อสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกของเขา
อันนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้เป็นข่าวค่อนข้างจะข่าวใหญ่พอสมควร
เกี่ยวกับขบวนรถนายกถึงขนาดว่าจะต้องมีการเพิ่มกำลังคุ้มกัน
ถึงขนาดว่าเมื่อวานนี้นายกไปงานเนี่ย
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปนะจะต้องแยกกันไปเพราะว่าเพิ่มความคุ้มกัน

เนื่องจากกรณีเมื่อวานนี้รถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยถูกรถเก๋ง
ซึ่งมีคนขับเป็นผู้ชายวัยกลางคนเนี่ยแหละฮะ
ตามประกบตามประกบเลยนะฮะ
แล้วก็บีบแต่ไล่ตลอดทาง

มันเหมือนแบบการเมืองร้อนแรงตอนนี้ถูกต้องไหมฮะ
เหมือนกับรถคันนี้จะบี้รถนายกเลย

ถูกเป็นรถเบ้นกันกระสุน

ปรากฏว่าระหว่างที่เดินทางนายกเนี่ย
เขาจะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาล

นุสวรีชัยสมรภูมิ
กระทั่งถึงหน้าธรรมเนียบรัฐบาลบริเวณแยกพาณิชย์นะฮะ
ก่อนจะขับตรงเลยไปยังถนนราชดำเนิน
ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งสีขาว
ที่เมื่อวานนี้ข่าวทางไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับ
เป็นข้าราชการอายการระดับอดีตอธิบดีอายการเลยนะฮะ
ปัจจุบันเป็นอายการอาวุโส

แล้วปรากฏว่าท้องเขาเสีย

จึงได้วิ่งรถในช่องจราจรซ้าย

ไม่ได้ขับขีดขวางการจราจรของใครเลย

แต่จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ของทหารเนี่ยนะฮะ

ลองคิดดูว่าไอ้การที่ขับรถอยู่ช่องจราจรซ้ายสุด

แต่อยู่ดีมีทหารขับรถมาปาดหน้า

เขาบอกแน่นอนว่าเขาย่อมโมโหเป็นธรรมดา
ทำให้ตนเนี่ยบีบแตรโดยที่ไม่รู้ว่า
ขบวนนั้นเป็นขบวนนายกรัฐมนตรี

เราไม่รู้เพราะว่าขบวนนายกไม่ได้ปิดถนนไม่ได้เป็นอะไรถูกต้องไหม

มีนำนำคันหนึ่งตามคันหนึ่ง

รถนายกขบวนนายกก็มีอยู่แล้วนะครับมี

นำมีแน่นะฮะนี่แล้วก็แบบ เขามีคนประกบข้าง

เขาไม่รู้ว่าขบวนรถเนี่ย

ยืนยันว่าเปิดไฟฉุกเฉินมาก่อนเพื่อขอทางด้วย

เปิดไฟฉุกเฉินมาตลอดเพื่อขอทางด้วย

แต่ขับไปที่ถนนราชดำเนินการเพื่ออะไร
เขาก็มีประชุมต่อเหมือนกันนะฮะอดีต

ตนนั้นเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
จะไปทะเลาะกับนายกเพื่อ

ตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
จะไปทะเลาะกับนายกเพื่ออะไร

เรื่องนี้ไม่มีเหตุผลด้วยซ้ำไปที่จะต้องทะเลาะกับนายก

โกรธมอเตอร์ไซค์ที่มอเตอร์ไซค์มาตัดหน้า

ถ้าสันติบาลเป็นคนให้ข่าวว่า
ตนบีบแตรเพราะเกี่ยวกับเรื่องทางการเมือง

แต่พวกรักษาความปลอดภัยเนี่ยบางทีก็ทำเกินไป
ปรากฏวันนี้คนก็ไปถามนายกกัน

วันนี้เป็นนายกพูดหลายอย่างเหมือนกัน
แต่หนึ่งในคำถามนั้นที่คนถามนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าว นายก ตกใจไหม บีบแตรตกใจไหมนัก อืมมีคนบีบแตรแบบนี้
ก็ต้องถามอย่างนั้นแหละตนไม่ได้ตื่นตนกอะไรมีบางคนอย่าไปเขียนว่าอู้ตัวเองนายกเนี่ยตกอกตกใจไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะคงเป็นเพราะว่าเกิดความไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่าง
นายกพูดอย่างนั้นนะซึ่งเขาก็ชี้แจงมาแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองอย่าเอาไปพัวพันกันหมด
การอาวุโสอาจจะปวดท้องนายกเขาพูดอย่างนี้ อายการอาวุโสเนี่ยอาจจะปวดท้อง
ก็เลยต้องรีบไปยืนยันว่ามีรอปภเยอะแยะนะฮะ
ไม่ต้องมาห่วงตนมากขนาดนั้นหรอก

หมายถึงว่าคุณอายการ

แต่ที่เขาบอกต้องบีบแตรนก็คือรถทหารอะ
รถมอเตอร์ไซค์คงไปปาดหน้าเขา
เขาก็ขับทางเลนซ้ายมาโดยตลอด

ไม่หรอกมันตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าต้องยอมรับ

เป็น ไม่เหมือนเวลาเราขับรถอยู่อย่างเงี้

บางทีเขาจะบีบแต่เพื่อที่จะให้เราหลบทางถูกไหม

เขารู้ว่าเป็นขบวนแต่ไม่รู้ว่าเป็นขบวนนายก

ว่าตัวเองจะทำไปเพื่ออะไร
ตนเองก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่

ก็นี่ไงเขาบอกว่าจะไปทะเลาะกับนายกเพื่อ
ฉันไปทะเลาะกับนายกแล้วมันได้อะไรขึ้นมา

แล้วฉันไปไม่ได้ มีรถนำรถท้ายเนี่ย

เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีเหตุผลด้วยซ้ำ

รถนายกทำไมเขาก็พูดเลยว่า

ควรจะต้องปรับปรุงซึ่งเขาก็บอกเขา
ไม่ได้โกรธโกรธอะไรนายกเลยแต่ผู้รักษาความปลอดภัยที่ตามตามขบวนนายกอะ
เขาก็ต้องรักษาความปลอดภัยนายก เขาไม่ได้
เขาไม่ได้บอกนี่ว่าเป็นเรื่องการเมืองก็ เขาบอกเขายืนยันฮะว่าเขาไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย ออกมาแล้ว

พี่บางวันบางวันรถเมย์ยังโมโหก็มีเลยนะแบบประเภทแบบอย่างเงี้ย
บางทีขับมาอยู่เราก็รีบเหมือนกันทุกคนรีบหมดเราเข้าใจ
แต่บางทีในบางกรณีมันก็อาจจะแบบว่าทำให้ผู้ขับขี่เขาก็จะรู้สึกว่าแบบนิดนึง
ต่อไปต้องขบวนยาวกว่านี้แล้วเพราะว่าถ้าไม่ถึงว่าเอาจริงพอเป็นอย่างนี้
มันก็เท่ากับว่าการรักษาความปลอดภัยไม่เต็มที่นะ

เนี่ยได้ขับรถไปเพื่อไปประชุมแล้วอย่างที่เขายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาท้องเสีย
โดยช่วงเกิดเหตุเนี่ยก็วิ่งในเลนซ้ายที่มดดำพูด
แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินตลอดนั่นแหละแล้วระหว่างที่กำลังจะลงทางด่วนเนี่ย
ก็ไม่ได้ขับขับกีดขวางการจราจรของใคร ทางด่วนตรง
ถูกต้องฮะก็มีรถรถจักรยานยนต์ทหารเนี่ยตรากงจักรเนี่ยขับมาปาดหน้า
เขาอันนั้นแหละคือ ส่วนใหญ่เวลาปาดอะก็คือปาดให้หยุด
นั่นแหละ ใช่ ซึ่งก็บอกลองคิดดูว่าการตนเนี่ยขับรถอยู่เลนซ้ายไม่ได้ไปเกะกะใครแต่ก็มีรถทหารตากงจักรมาปาดนะเป็นใครก็โมโห ลงยมราชมันแคบมากนะเพราะว่าเออมันแคบแล้วก็มันมีกำแพงข้างๆ

คนที่เป็นรอปภเขาก็ย่อมจะไม่ให้รถคันอื่นมาใกล้

ก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันเพราะอันนั้นก็จะแย่

เอาละอันนี้ก็พูดให้ฟังนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร

มื่อวานนี้ ตกลงว่าไม่ได้เป็นเรื่อง จะมา อะไรนะ ไม่ได้มาทำร้ายอะไรเป็นไม่ได้ไม่ได้จะมาแสดงความไม่พอใจเรื่องการเมืองใดๆปวดท้อง แล้วก็จะไปประชุม อันนี้สิโอ้โหปิดป่าภูผาแดงล่าไอ้อ้วนขืนใจเด็กวัยสิบ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ปีเท่านั้นนะคะด้วยการมอมเหล้าพ่อแล้วก็บังคับให้หนู
น้อยเนี่ยกินยาบ้า ใช่ นายประธานหรือ คือมอมเหล้าพ่อ ดูสิ
อ้วนวังสอนอายุห้าสิบปีก่อเหตุล่อลวงใช้มีดจี้เด็กหญิงวัย
เพียงสิบเอ็ดขวบไปขืนใจในวัดร้างต่อหน้าพระประธานนะฮะท้าย
หมู่บ้านหนองย่าปล้องที่จังหวัดชัยภูมิยังไม่พอยังจะใช้
มีดจี้แล้วก็นำไปขืนใจต่อที่กระท่อมปลายนาเหตุเกิด
วันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมานี้เอง หลังจากนั้นก็ยังบังคับ
ให้เด็กกินเหล้าขาวแล้วก็ยัดยาบ้าเข้าไปในปากหนูน้อย
ด้วยก่อนที่เด็กเนี่ยจะหนีออกมาได้ตามที่เสนอข่าวไป
แล้วเนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
ในวันเกิดเหตุนายประธานได้เดินทางมาที่บ้านของเด็กหญิง
แล้วก็มอมสุราผู้เป็นพ่อเนี่ยจนหลับไปจากนั้นก็ทำที
ออกอุบายให้เด็กหญิงว่าจะพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือแล้ว
ก็พาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกไปจนมาถึงวัดล้างก็ได้
บังคับแล้วก็ใช้มีดจี้ก่อนจะลงมือขืนใจทีนี้หนูเขาก็
ดิ้นรนขัดขืนนะฮะก็เลยถูกบีบคอแล้วก็ใช้มีดจี้บังคับ
พาไปที่กระท่อมปลายนาท้ายหมู่บ้านอีกแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นช่วงค่ำเนี่ยผู้เป็นพ่อตื่นสั่งจาก
เมาสุราไม่พบลูกสาวจึงช่วยกันออกตามหาตามไปทั่ว
จนกระทั่งพบตัว ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เบาะแสว่าใน
ประธานคนนี้ได้หลบหนีเข้าป่าไปในจุดภูผาแดงพื้น
รอยต่อที่แก่งคร้องจังหวัดชายภูมิที่ติดกับขอนแก่น
จึงได้จัดกำลังออกไล่ล่าตัวเนื่องจากชาวบ้านในหวัด
ผวาเป็นอย่างมากเพราะในคนนี้ก่อเหตุลักษณะนี้กับคนใน
หมู่บ้านมาหลายครั้งและเพิ่งไปพบว่าเพิ่งพ้นโทษ
ออกมาได้เพียงสามเดือนคือหายไปพักนึงคือไปติดคุกต่อ
มาพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธขุนหมื่นรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิก็สั่งระดมกำลังเพื่อ
เร่งติดตามตัวนายประธานมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
ไปมันทำได้ลงคอนะ นั่นน่ะสิ นี่คือเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้เลย อืมเอาเอา
ให้จับให้ได้ น่าสงสารหนู เนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ต้อง
ปิดกันเลยนะฮะเพื่อที่จะแบบว่า ปิดกันอย่างที่บอก
เออมันจะเจอไหมมีถ้าเป็นคนพื้นที่นี่ก็น่าจะรู้เส้น
ทางหลบหนีดี เดี๋ยววันนี้มันมีข่าวที่แบบน่ากลัวน่ากลัวที่
แบบยิงกันทั้งครอบครัวก็มีมีข่าวแบบโอ้โหถ้าสมมุติวัน
กลับมาแล้วเจอศพสามศพนะ โอ้โหพี่อันนั้นคือวันนี้
คน นอกจากข่าวนี้ก็จะแบบว่าโอเคละมันค่อนข้างจะ
แบบแปลกกันพอสมควรที่มีรุ่นพี่คมขืนรุ่นน้อง
แล้วก็มีลูกชายเนี่ยวัยสิบหกเนี่ยนะฮะจ่อกอกปาก
ฆ่าตัวเองหลังฆ่าแม่แล้วก็ฆ่าน้องเรื่องนี้ก็มีคนพูด
ถึงกันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวมาช่วงหน้ากันไหม
ช่วงหน้านะครับเจ้าของผมตามทวงผมคืน เออไม่ใช่กูกู
หรือเปล่า จะเป็นยังไงจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เออใครเคยเห็นต้นเทียนทะเลบ้าง ต้นเทียนทะเลเนี่ยนะฮะขึ้นอยู่ตามธรรมชาติที่ป่าชายเลน เป็นยังไง
ปรากฏว่ามันเกิดฮิตขึ้นมาจริงๆเขาก็เล่นกันมานี่แหละ เออไปเอามาทำบอนไซมันมีชื่อว่าราชาแห่งบอนไซก็ขุดกันจะหมดอยู่แล้ว
ที่ได้พบเห็นเนี่ยก็เห็นว่ามีความสวยงามเป็นทรงอย่างนี้เลย
แล้วก็มีการบุกลุกตัดไม้เทียนทะเลเอามาขายนะฮะ
เพราะว่าคนเขาเอามาเลี้ยงเป็นบอนไซแล้วก็จับ
เพราะว่าทำผิดในการบุกลุกป่าแต่ว่าไม้นี้ยังไม่ได้เป็นไม้ควบคุม
ก็ไม่พอตัดเนี่ยไม่ผิดแต่ว่าจะไปเอาผิดได้ตรงคือบุกลุกป่า
ที่เป็นของธรรมชาติป่าชายเลนเนี่ยนะคะ
ทีนี้แนวทางการบริหารจัดการและควบคุมรักษาไม้เทียนทะเลเนี่ย
เขาก็บอกว่าอยากจะให้มอบนโยบายให้คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ประหลัดกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าการบริหารจัดการและควบคุมรักษาไม้เทียนทะเลเนี่ยอยากให้มันคงอยู่ในธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แล้วก็เตือนประชาชนว่าการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อตัดไม้เทียนทะเลนั้นเป็นความผิดทางอาญาค่ะ อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคุณโสพลทองดีก็บอกว่า อืม

ทีนี้เพื่อเป็นการระงับการกระทำที่ทำให้ไม้ชนิดนี้ที่มีจำนวนอยู่น้อยเนี่ยมันจะหายไปแล้วลดจำนวนอย่างรวดเร็ว จึงออกคำสั่งให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เรื่องมาตรการคุ้มครองทรัพยากรไม้เทียนทะเล เพื่อให้กำหนดเป็นมาตรการคุ้มครอง ทรัพยากรไม้เทียนทะเลมิให้ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงจากการ ขุดล้อมไม้เทียนทะเลเพื่อรักษา อืม
เป็นประโยชน์ส่วนตนมีผลบังคับใช้ตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาแล้วนะตอนนี้นะไปตัดเนี่ยจำคุกหนึ่งปีนะจ๊ะปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือว่าโดนทั้งสองเด้งเลยทั้งจำทั้งปรับและผู้ใดพบเห็นแจ้งเบาะแสบอกมาเลยบอกมาได้ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะก็จะเร่งรัดเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคือมันมีมันมีประโยชน์กับกับระบบนิเวศด้วยไงมันไม่ใช่สวยงามธรรมดาไอ้ต้นใหญ่

สาวอยากจะสวยแต่ไม่มีเงินจ่ายเขาแล้วชิ่งเขาขนาดเจ้าของเขาต้องไปตามถึงคอนโดเลยนะคะ

ไม่ใช่ผีไม่ใช่กุ๊กกูแต่อย่างใดคนมาเห็นเลยทีเดียวนะคะ
ที่สพเมืองระยองก็รับแจ้งจากนางสาวพรพิมลชลูด
อายุสามสิบสามปีเจ้าของร้านตอบผมแห่งหนึ่งในระยอง
ได้ไปติดต่อเจ้าของคอนโดแห่งหนึ่งเพื่อขอผมที่ต่อคืน
โดยลูกค้าสาวก็ยินยอมให้ด้วยนะคะ
เข้าไปดำเนินการถอด ผมที่ห้องพักได้ เลย ไม่จ่าย เงินเลย คือเรื่องมันเกิดอย่างนี้มีลูกค้าสาววัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ย มาใช้ บริการต่อผม โดยเลือกแบบผมที่จะต่อ อ๋อนี่เขายังไม่ได้จ่าย งานนางไม่ได้จ่ายเงินนาง ไปดึงผมออกเออ โอ้โห นี่นี่เป็นฟาร์มเลยเธอ
เขาเลือกเป็นผมแท้ยาวเท่าเอวด้วย
ตกลงราคากันก็เป็นค่าบริการอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท
จากนั้นก็ทำการตอบผมให้จนกระทั่งเสร็จ
ลูกค้าสาวก็บอกกับตนบอกไม่มีเงินค่าบริการ

แฟนนุ่มเขารออยู่จอดรถรออยู่บริเวณหน้าร้าน
ปรากฏว่าโกเว้นก่อน

ทางร้านเขาก็เลยให้หมายเลขบัญชีธนาคารไป

แฟนกำลังโอนเงินจากโทรศัพท์ให้อยู่

นั่นแหละค่ะลูกค้าเราก็โกเว้นกรกันเลยทีเดียวอาศัยจังหวะนั้นขึ้นรถแฟนนุ่ม
ขับหนีออกไปเฉยเลย เอาผมไปด้วยตังค์ก็ไม่จ่าย เอาผมไปด้วย
ต่อมาเขาก็สืบทราบว่าลูกค้าที่มาตอบผมแล้วหนีเนี่ยพักอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่ง
ก็เลยประสานขออนุญาตกับทางฝ่ายนิติของคอนโดค่ะ
ไม่สืบเก่งอะ สวยด้วย ไม่รู้ยังไงกันอาจจะเป็นไหม
ไม่รู้เลย เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็พาขึ้นไปที่ห้องพัก เก่งจังเลยอะ
เคาะประตูเรียกอยู่หลายครั้งไม่มีคน

ประตูทีแรกไม่มีใครเปิดไม่ยอมเปิดประตู
สุดท้ายเขาก็เลยใช้ลูกกุญแจสำรองนี่แหละค่ะ
ไขเข้าไปปรากฏว่าพบลูกค้าสาวนั่นน่ะ

จากนั้นเขาก็เลยมีการเจรจาการเกิดขึ้น
เขาบอกว่าอ้าวในเมื่อคุณไม่มีเงินจ่ายอะ

ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการถอดผมก็เมื่อได้เส้นผมคืนเสร็จปุ๊บตัวเจ้าของร้านแกก็เดินทางกลับเขาก็ไม่
ความไม่เอาเรื่องอะไรแต่เขาอยากจะอย่างนี้อยากจะฝากเตือนคนที่มีร้านเสริมสวยหรือเป็นช่างตอบผมค่ะ

ไม่พอใจได้ถอนออกอะไรอย่างนี้ใช้วิธีนี้

บางทีบางคนอาจจะไม่ได้มีเงินที่แบบว่า

การต่อมันต่อทีละช่อใช่ไหม ใช่

นางต่อได้ยังไม่ทันได้ต่อเลยไปก่อน

ก็ต้องไปนั่งแงะเอาออก
ตัดออกคือมันจ่อทำให้ผมละลาย

เรื่องผ่อนเนี่ยคุณนิโน่เคยออกตังค์ให้ลูกสาวเขาทำหน้า
สมมุติว่าชื่อชื่องอนี่นะงอ

นมแกเป็นของพี่โน่ย
อันนี้ถ้าผ่อนไม่หมดผมก็เป็นผมก็ยังเป็นของที่ร้านอยู่ไง ยังเป็นของร้านอยู่
นี่เมื่อวานนี้มีคนที่แบบว่าเป็นเศรษฐีใหม่ก็เยอะพอสมควรนะฮะ

ใครอะเป็น กี่ร้อยใบอะหายใช่ไหม ถูกเยอะขนาดนี้

คุณคิดดูแปดแปดออกมาได้ยังไง

เมย์ฉันซื้อหกแปด ฉันให้หมดทุก มันลอยขึ้นมามองไปแล้วมันถูก
แปด เว้นแปดแปดจริงโกรธมาก
เออก็อีแจ๊คไงสองคนกับอีแจ๊คไง
แจ๊คเราจะต้องไม่ทำงานกันแล้วล่ะ

ว่าเราไปไหว้พญานาคมาเราจะไม่เราจะไม่

แจ๊คก็บอกผมกำลังจะโทรศัพท์ไปแคนเซิลกองละครเอก่อน
โอ้โห อีแจ๊คจะไปเล่นกองละครเอง

ยังไงผมผมจะต้อง เหิมเกริม อีแจ๊ค
อีแจ๊คโอเคเดี๋ยวผมจะโทรไปหาเอสุภาชัยก่อน
เบี้ยวกองละครที่นางไปถ่ายรูปแอปพลิเคชันหน้านั่นน่ะ หน้าตอบหน้า

นางไปป้นเงินเอมาห้าพันค่าหวยไง

ซื้อลอตเตอรี่เอก็โดนกินไปด้วยไง
ปรากฏว่านางก็ต้องกลับไปถ่ายละครให้เออีกสองวันสามวันไง
ตอนแรกแบบโอ้ต้องให้เอเรียกว่าคุณแจ๊ค
สักพักเป็นไอ้แจ๊คไง
ไปเป็นไอ้แจ๊คโอเคปรากฏมันออกแปดแปดกับ
หนึ่งอะ อืม

เดี๋ยวมันไม่มีหนึ่งหนึ่งรางวัลที่หนึ่ง

แปดหนึ่งหนึ่ง รางวัลลงท้ายข้างหลังอะแปดหนึ่งหนึ่งจำได้แค่นั้น

ก้าห้าแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง อะดูสิกับแปดแปดอะ

เอาจริงดีเจวุฒิเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ย

ถูกลอตเตอรี่สองตัวนะฮะทั้งหมดนะ
เห็นปึกปึกปึกได้ไหมห้าร้อยใบฮะ

รับเงินกว่าหนึ่งล้านบาท
แต่พบว่ามีสอดไส้ลอตเตอรี่เก่าอีกสิบห้าใบ

ก็เดินทางไปที่บ้านของนายนัทพงศ์เนี่ย

หลังจากมีจำได้ไหมเลยน้ำท่วมไง

บึงการก็ท่วมแต่พวกเขาเร็วกันไงพี่เพราะเขาอยู่ติดโขง
เลยบึงกาลอุดรเนี่ยน้ำท่วมหมดแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยหลังมีเหตุการณ์น้ำท่วมที่บ้านสูบเนี่ย
ทีมงานแล้วก็คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่รู้จักกันดีเนี่ย
มามอบของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็มานั่งกินอาหารที่หน้าบ้านตน
ก็มีลูกในคณะหมอลำขี่รถมาชน
ป้ายทะเบียนอะตรงกับเลข
แปดแปด อ๋อ เขาบอกอยู่ดีมีคนมาขับรถชนอะ
ทะเบียนเลขแปดแปดแล้วก็ฝันด้วยเว้ยเฮ้ย
เพราะฉะนั้นเมื่อหาเลขแปดแปดซึ่ง
เขาก็เลยไปกว้านซื้อลอตเตอรี่
พ่อค้าพ่อค้าเลขที่ไหนไปซื้อออนไลน์
ซื้อลอตเตอรี่งวดนี้หมดไปห้าหมื่นบาท

เมื่อผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาออกเลขท้าย

เฮ้ยตกใจว่ะตกใจแถมดีใจด้วย
เพราะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่เขาบอกเขาไม่เคยถูกขนาดนี้

เออดวงคนจะได้
ดวงคนมันจะได้ เป็นเราเราก็ซื้อ เป็นเราเราซื้อแปดหกอะ

จริงไม่อะหรือห้าแปดแปดก็สวยเนอ
หรือห้าแปด แปดแปดอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าตนเนี่ยตกใจแล้วก็ดีใจมาก
เพราะเกิดมาเนี่ยไม่เคยถูกมากขนาดนี้
แต่ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยปรากฏ

เพราะคงจะแบบว่าไปซื้อตามแผงมีเท่าไหร่เอาหมดมีเท่าไรเอาหมดถูกต้องไหม

ซึ่งคาดว่ามาจากการไม่ได้ซื้อตามแผงหรอกตามแผงไม่ค่อยสอดไส้
แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามาจากทางไหนบ้างเลยนะเพราะมันหลายฉบับหลายปึก
ปรากฏว่าโอเคนะมันก็ถูกเป็นล้านสิบห้าใบ
มันก็ใบละสองพันหรือเปล่าใช่ไหม
บาทหายไปช่างมันแหมได้อีกสี่ร้อยกว่าใบ
ไม่ได้สิ เขาก็ต้องรู้สึก ยอดเท่าไหร่ ยอดเท่าไหร่ ก็ใบละ สองพันห้า
เขาก็จะได้มาแล้วแหมดูสิดวงมีแต่ดูดียังจะต้องมีกำบังมาไม่สุดอีก
เพราะว่ารถคันที่เขาขับอยู่นั้นน่ะอันนั้นมันก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่

อีกเรื่องหนึ่งเราไปกันที่บราซิลกันบ้างดีกว่า

หัวข้อในการประชุมวันนั้นเป็นเรื่องของสิทธิเด็กและเยาวชน
แล้วก็จัดหาอาหารให้กับเด็กนักเรียนในชุมชนให้ได้อย่างเพียงพอ
ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
กระทั่งช่องของเจ้าหน้าที่รายหนึ่งปรากฏขึ้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่รายนี้อยู่ในสภาพเปลือยเปล่ากันเลยทีเดียวค่ะ
กำลังมีเซ็กกับคู่รักอยู่บนเตียงด้วย

หลังจากตั้งสติกันได้ครู่หนึ่ง

สมาชิกพักสังคมนิยมและเสรีนิยม

ก็ไม่สามารถเข้าไปควบคุมการแพร่ภาพ

ก็เลยตัดสินใจใช้ความนิ่งสยบทุกสิ่ง

แล้วเขาก็เจรจาหารือกันต่อไปในภาพ
ซึ่งหลังจากการประชุมจบลงคลิปวิดีโอได้ถูกแชร์กันไปทั่วสังคมออนไลน์ของบราซิล

ซึ่งนายบริโซล่าก็ออกมาแถลงการชี้แจงบอกว่าเขารู้สึกเสียใจที่ทุกสื่อและสำนักข่าว
รวมทั้งประชาชนให้ความสนใจกับกิจกรรมบนเตียงของเจ้าหน้าที่รายนั้น
มากมากกว่าที่จะสนใจเนื้อหาสาระของการประชุม
ไม่ต้องมาเสียใจใครจะสนใจการประชุม
ถามคำเดียว จะเสียใจทำไมเออซึ่ง
เขาบอกว่าเนื้อหาสาระของการประชุมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ว่า

เขาก็ยืนยันว่าเรื่องนี้น่าละอายมาก
เป็นไปด้วยความประมาทและไม่ตั้งใจของเจ้าหน้าที่
ไม่มีใครตัดต่อใส่หนังโป๊เข้าไปในคลิปแต่อย่างใดค่ะ
ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนั้น
คงตั้ง ตั้งเวลาไว้แล้วลืมเธอว่าไหมคือตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมาจะจะมาซูมตรงเนี้ย อ่าก็ตั้งตั้งไว้เนี่ย โดนเรื่องอะไรไปบ้างแล้ว จะเห็นหน้านะ
แล้วเดี๋ยวคงมานั่งหนึ่งเห็นไหมเป็นเก้าอี้อะเนี่ยเป็นเก้าอี้ตรงตรงตรงหน้าจออะ ทีนี้แบบลืมไงลืม ไม่ไม่ ดี ไทย
ไม่มีสัญญาณเตือนพอดีแฟนมา นิดนึงนิดนึง เมืองไทย นิดนึงพักเวลาแป๊บนึง แต่ภาพคาอยู่นะพี่นะ
ก็ไม่ได้หันมาเลยอันนี้หันหลังตลอดเลย ทุก้ อิริยาบถแหมมาบอกว่า เสียใจที่ประชาชนไม่สนใจการประชุมปาติโถ โอ ยตายตายตาย เพื่อนเพื่อน
ไม่จริงสนใจหนักมากสำหรับการประชุมในวันนั้นแต่ไม่ได้สนใจฟังเนื้อหา

ใช่ช่วงนี้โควิดไงพี่นะ
ช่วงแรกก่อนตอนที่แรกที่มีการระบาดของโควิดสิบเก้ามา
แล้วทุกคนจะอยู่บ้านเราจะเห็นคลิปหลายคลิป
บางทีเนี่ยภรรยากำลังนั่งประชุมอยู่ต่างประเทศนะคะ
สามีเดินใส่กางเกงในตัวเดียวเดินนุ่งนุ่งนุ่ง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจอู้กลับเข้าไปใหม่ อะไร แล้วเปิดประตูออกมา ลูกไต่โต๊ะ
ละเดี๋ยวกลับมาไม่จบไม่สิ้น
ใครไอ้ที่พูดจริงใครไม่พูดเล่นเพราะว่าจริงแล้วโอ้โหมันกลาย
เป็นเรื่องราวเรื่องใหญ่เรื่องโตไปถึงหนี้สินอีกต่างหาก

เดี๋ยวกลับมาไล่เรียงให้ฟังฮะ เยอะ

เอาละฮะแน่นอนเป็นข่าวไม่รู้จะจบเมื่อไหร่เนาะ
เพราะมีบทบริษัททัวร์ลงแล้วถูกต้องไหมครับ ผม
บริษัททัวร์ลงกี่คืนกี่คืนไปดูจุดที่แบบว่าชมพู่หายจุดชมพู่ตาย
มีการแบบว่าไปกินข้าวที่แบบว่าบ้านลุงพลไปกินข้าว
กลางเต็นต์นอนบ้านให้กำลังใจลุงพลเนาะนั่นเริ่มเงียบแล้ว
เพราะมันดูละครต่อไปมันก็จะยืดแต่เรื่องก้าวเจนนี่เนี่ยมันเริ่มสนุก
สนุก มันพลิกทุกวันเม มันพลิกทุกวันเลยอะ จริง
เห็นไหมล่ะทำไปทำมาเอออะไรนะป้าแมว
ป้าแมวบอกอู้จะต้องไปขายบ้านสวนเพื่อที่จะเอาเงินมาให้กู้เห็นไหมล่ะ
ทำแอนิเมชั่นด้วยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออแอนิเมชั่นเนาะ

แล้วก็คนติดตามกัน

คุณจะต้องเล่าเรื่องเจนนี่ให้ผมฟังนะครับ
เดี๋ยวนะหกเจ็ดชั่วโมงนั้นเขายอมพี่แล้ว

พี่แค่เดินในสังขารก็ไม่ไหวนะ
จะต้องไปเล่าเรื่องใครอีกฉันก็ไม่ไหวแล้วไงประวันรัตน์

คือแบบว่าคนแสดงว่าคนอยากรู้จริงแล้วก็แบบว่าเออโอเค
ภาคใต้คอนเสิร์ตเจนี่ไม่มีภาคอีสานคอนเสิร์ตเจนี่เต็มว่ะ
เดี๋ยวนะวันนั้นเป็นยังไงบ้างอะคอนเสิร์ตที่เราอ่านไปที่
ที่มีเก้าวันที่บอกว่าวันแรกเปิดมาจะต้องเป็นเจนนี่

แล้วเดี๋ยวรอดูวันสุดท้ายที่บอกว่าเก้าก็จะไป

โหใครจัดเนี่ย จะต้องไปดูกัน

ปรากฏว่าวันนี้เผยวันขึ้นศาลแล้วนะฮะ

เอาละก็จะร่วมไปพิสูจน์ว่าใครพูดจริง

ทนายเจมส์นี่ถือว่าเป็นทนายดาราที่หล่อนะฮะทำไทยรัฐทอล์กด้วย
ถ้าสมมุติดูในรายการไทยรัฐท็อกเขาก็จะมีแบบว่าตอบคำถาม
เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับในไทยรัฐทอล์กอยู่ในไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะครับ
ปรากฏทนายเจมส์นิติธรเนี่ยเป็นทนายว่าความคดีผลประโยชน์
ที่ไม่ลงตัวกับเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นล่าสุดทนายเจมส์เนี่ย
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
จะมีการขึ้นสารเรื่องเก้าครับทางทีมงานร่างฟ้องอยู่นะครับ
คดีนี้มันยากตรงไหนรู้ไหมตรงที่ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณอักษร
ถ้าเป็นคดีปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยวันเดียวก็เสร็จแล้ว
วันเดียวมันก็เสร็จแล้วนะฮะเจอกันครับตามคำเรียกร้องของเรียกร้องของ เอฟ ซี
ทนายเจมส์บอกอีกใครพูดจริงหรือพูดเท็จให้สารท่านชี้ขาดดีกว่าเนอะ
ผมเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วิเคราะห์ตามหลักฐานที่สอบข้อเท็จจริง
ปรับให้เข้ากับหลักกฎหมายไม่ใช่หลักมโนหลักอคติหลักขี้อิจฉา
ที่อาจจะทำให้รูปคดีเสียหายไป
คดีนี้จะเป็นแนวทางป้องกันสำหรับศิลปินดารานักร้องนักแสดงหุ้นส่วน
ไม่ให้ถูกเอาเปรียบในอนาคตอบอุ่นในโลกออนไลน์เดียวดายกันที่หน้าบัลลังก์
โอ้โหไม่เอาดีกว่านะ
นายเจมส์ฟ้องเอาอะไรเอาเงินเหรอ?

ส่วนแบ่งหมายถึงว่าส่วนที่ควรจะได้
แต่มันไม่มีเอกสารแต่เขาบอกเขาสามารถเออร่างมาได้ว่าจะจะยังไงได้บ้างนะครับจะ
เจเขาแนะนำนะฮะถึงคดีเขาบอกก็ไปพูดถึงคดีป้าแมว
เพราะหลายคนไปพูดถึงคดีป้าแมวกันเยอะ

หนี้ของเจนี่ที่ตอนหลังเนี่ย
คนไปพูดว่าเฮ้ยไอ้การที่เอาคลิปออกมาประจาน
การที่เอาคลิปออกมาเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า

ปรากฏว่าที่เขาออกตอนหลังก็ออกมาพูดกันตอนหลังว่า

ซึ่งป้าแมวเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนปล่อย

ป้าแมวเนี่ยเจ้าหนี้ของเจเนี่ยโดนฟ้อง
ฟ้องหลังไปโพสต์ทวงเงินไง

เป็นเบื้องต้นเนี่ยพฤติการคดีของป้าแมว

ที่น้องกับแม่ไปออกรายการตอนนั้นนะฮะ

ข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาแล้ว
ก็พรบทวงหนี้

สมมุติวันนี้ฉันใครโกงเงินเราไป
เราจะไปโพสต์ประจานเขาเราโดนจับได้เองนะใช่ใช่

มันต้องมียื่นจดหมาย มันจะต้องยื่นจดหมาย
หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้หรือถ้าสมมุติคุณไปแบบว่า

กรณีเจ้าหนี้เนี่ยโพสต์ข้อความประจานลูกหนี้เนี่ย
ถ้าเจ้าหนี้รายนั้นไม่ใช่ผู้ให้สินเชื่อ
เป็นปกติธุระตามคำนิยามในพระราชบัญญัติทวงหนี้เนี่ย

ซึ่งตนไม่ได้ให้ทนายทำคดีให้กับป้าแมว

เห็นไหมป้าแมวก็โดนไปกับเขาด้วย

เธอก็สู้รอบทิศเหมือนกันนะ

แจกซองทีแล้วก็ทั่วถึงเลยเนี่ย
เรื่องงานหางานจ้างมีรอบตัว
แต่แบบคนก็ไปเขียนข่าวกันต่างนานามากมายนะ
พ่วงเรากันไปต้องเยอะต้องแยะนะ

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณแมททิวถ้าเกิดเราเห็นนี่ก็ต้องบอกเลยว่า
เรียกว่าเป็นซุปตาฟันน้ำหนมขวัญใจพี่ป้าน้าอา
สำหรับสองพี่น้อง คุณน้องดีแลนกับน้องเดมีน่ารัก
จริงเลยแต่เรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีคนเข้าไปชื่นชมคุณแมททิวเยอะมากทีเดียวนะคะ
ซึ่งเรื่องมันเกิดอย่างนี้คุณแมททิวเนี่ยพาลูกทั้งสองคนไปเล่นน้ำ
แต่ระหว่างนั้นมีแบบช็อตพีคเกิดขึ้นเมื่อน้องดีแลนดอุ้มน้องเดมี่
แล้วเผลอปล่อยวางลงทำให้เดมี่จมน้ำ
แต่โชคดีที่แมททิวเขาสามารถแก้สถานการณ์ได้ดี
แต่ซีนที่ชาวเน็ตประทับใจและชื่นชมสุดเลยก็คือว่า

เด็กอย่างนี้จะจะกั้นหายใจ เขาออกมาคุยกันใช่

คือตัวพี่แมททิวเองเนี่ยคือเขาไม่ดุไม่ตีเลยสักนิดเดียว
เพียงแต่อธิบายให้เด็กเข้าใจเขาก็อธิบายเขาอธิบายให้ฟัง
เบบีไม่เป็นอะไรเลยคุณน้องไม่ร้องเลยคุณพี่ตกใจ
คุณพี่ตกใจคุณน้องไม่มีอะไรก็จับขึ้นมา

คนก็จะชื่นชมว่าเป็นคุณพ่อที่แบบดูแลลูก
ก็มีการแบบเป็นเหตุเป็นผลกันอะไรประมาณแบบนี้
เด็กวัยอย่างนี้ที่ยังป้องแบบว่าคันคลานอย่างนี้
เวลาอยู่น้ำสัญชาติยานเขาจะกั้นหายใจเขาจะทำได้
เพราะว่าใช่เหมือนตอนอยู่ในท้องแม่ในน้ำคล่ำ

แล้วว่ายน้ำได้แล้วบุบอยู่ในนี้

คือตั้งแต่ยังแบ๊ะเนี่ยมันทำได้เลย

ฝรั่งมันปล่อยเลยใช่ได้เลย
นี่เห็นไหมแป๋วแหววไม่เป็นไรเลย

แต่พ่อสติดี ไม่สำลักไม่อะไรเลย เออไม่สำลัก

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือโป๊เบลล่าตั้งแต่บุภเพสันนิวาสเนี่ย

ก็ละครหมายถึงว่านิยายก็ออกนานแล้วนะ

นี่เหมือนก็มีการปะทะกันต่าง
ดูตัวอย่างแล้วเนี่ย มัน ไม่ย้อน น่ารักอยู่ แต่อันนี้ไม่ได้ย้อนยุคนะเป็น
ย้อนปัจจุบันเลยแต่งตัวสวยงามเป็นดูพี่โป๊ปเท่ไหม
ก็หวังว่าหวังกันว่าจะมาสร้างให้เรตติ้งทะลุเพดานอีกครั้งหนึ่งและ
คนร่วมแสดงก็เยอะมากเลย เยอะเยอะมีหลุยส์สกอต โอ้

วาวาสวยขึ้นเยอะเลยเนาะ วาวสวย นางสวยขึ้นโตเป็นสาวแล้วอะ เพชรกฤษ
เพชรกฤษนี่ดูหน้าหลุยเดี๋ยวรู้เลยว่าลายจิกตาม
ไม่ต้องคิดเลยร้อยเล่อะไรนะคะ
ชื่อบอกเลยนะว่าจะต้องร้อยเล่มารยาร้อยเล่มารยา
รู้เลยว่าจะต้องเรื่องต้องร้ายแน่
โอ้โหเนี่ยมีหลายคนอยากรู้เรื่องพี่โรเบิร์ตสายควัน

คือเขาหายไปจากรายการเลยแล้วทุกคนก็จะเรียกร้องว่า
ทำไมเราดูแล้วหายไปไหน
ก็เริ่มมีกระแสออกมาว่าพี่โรเบิร์ตไม่สบาย

เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน

แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบว่าคุณโรเบิร์ตสายควันหายไป
เมย์ถามพี่ตั๊กบริบูรณ์พี่ตั๊กบริบูรณ์ก็ไม่พูด
ตั๊กบอกว่าไม่สบายพักผ่อนอยู่
การเขาเนี่ยคนตามติดเลย

ทีนี้ก็อยู่ในชุดเขาบอกว่าอยู่ในช่วงพักรักษาตัว
ร่างกายต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่
รายละเอียดจะแจ้งให้แฟนคลับทุกคนทราบอีกครั้ง
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนี่พี่บอลบอกนะคะ
ทั้งนี้โรเบิร์ตได้แจงอาการป่วยผ่านสื่อต่าง
ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรบอกว่าไม่สบาย
ถามอีแจ๊คแจ๊คก็ไม่พูด บอลบอกว่าวันศุกร์วันศุกร์
แต่เขาบอกว่าป่วยคือคือหายไปมาเป็นเดือนแล้วนะ

ปกติมันต้องอัดก่อนล่วงหน้าไงพี่

แล้วก็ตอนหลังพี่เบิร์ดแกผอมมากเลยเนอะ
แกก็เหมือนแกเอาจริงแกเคยเหมือน

จากเรื่องยาเสพติดนางก็รู้สึกตาย
แล้วก็แบบว่าเหมือนตัวเองฝ่าความผ่านความตายมาแล้ว

ผมจะผ่านความตายมาอีกหรือเปล่ามดดำ

คือแกเลิกแล้วแล้วก็เป็นผู้บรรยาย

เขาบอกให้แฟนคนปัจจุบันเนี่ยดูแลเขาดีมากนะพี่

ถูกแฟนคนปัจจุบันเนี่ยดูแลเขาดี
แบบว่าคือไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเขาเองเนี่ย
แล้วก็กลุ่มตลกพวกนี้

รักนครนครต้องแสดงนครจะไม่เอาแล้ว
นครจะไม่เอาแล้วตอนนั้นจะไม่เอาละไม่เอาละ
ไม่ได้นะต้องเรารักนครมาก
คอมพี่ตั๊กโอ้พี่ตั๊กไปเลยตอนนี้ริ้วเลยติดลมบนไปแล้ว
เป็นตลกที่จังหวะนรกที่สุดเลยนะ
ครับผมอยากจะมาก็มาพี่ตั๊กก็จะเป็น อยู่ดีก็แต่พี่ชอบพี่ชอบ
จริงสนุก พูดแล้วก็ติดติดชอบดู

เป็นห่วงเป็นห่วงนะพี่เบิร์ตเป็นห่วง
พี่เบิร์ตก็ทุกคนตอนนี้กำลังส่งกำลังใจไปให้พี่เบิร์ตอยู่นะฮะ ทุกคนรัก

ก็วันศุกร์คงจะได้รู้ว่าเขาเป็นอะไร

หายไปสองปีเนี่ยก็น่าจะมากกว่านั้นหน่อยนึงนะ

สำหรับคุณมากกี้ราศีก็ทำหน้าที่ภรรยาแล้วก็คุณแม่ลูกแฝดนะคะ
ล่าสุดมีข่าวดีให้แฟนได้หายคิดถึงกันอีกครั้ง
สาวมากกี้กลับมารับงานละคร
ซึ่งเจ้าตัวนั้นเขาก็อัปเดตบอกว่าตอนนี้เนี่ยเลือกละครแล้ว
นี่ก็ต้องไม่ต้องทาปากอย่างนี้นะไอ้แพทย์ก็ทาอย่างนี้

เขาบอกกำลังจะมีการฟิตติ้งในเร็วนี้ค่ะ

แต่ขออุบเอาไว้ก่อนเขาบอกว่าเขายังไม่บอก

ไม่บอกร่วมงานกับค่ายไหนเรื่องอะไรจะเล่นกับใคร
ไม่บอกแต่เขาบอกเลยว่าน่าจะออนแอร์กลางปีหน้าเลยนะคะ

รู้อยู่แล้วเพราะเขากำลังจะฟิตติ้งแล้วนี่ไง
แต่เขาบอกว่าขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวเขาบอกทีเดียว

นะอ้าวอีกหนึ่งคู่รักฮะ
เขาบอกว่าเป็นฝ่ายหญิงไปจีบก่อนด้วยนะ

ก็เลยบังคับให้กินจะได้ไม่ต้องมีคนมายุ่งกับแฟนมัน
คุณให้แฟนอ้วนผู้หญิงได้ไม่มอง
บอกอย่างนี้บอกว่าถ้าอย่างนั้นแฟนมันเจ้าชู้
ก็ล่าสุดก็เกิดเรื่องที่ทำเอาตื่นตกใจทั้งไอจีเมื่อหนุ่มฮั่นเนี่ย
ได้โพสต์ภาพคู่กับดอกกุหลาบสีขาว
พร้อมระบุข้อความว่าดอกไม้ง้อแฟนตอนตีสามครึ่งขอโทษนะคะ

บอกว่าเฮ้ยนะขอให้ง้อสำเร็จนะอะไรอย่างนี้
แล้วไปหาดอกกุหลาบสีขาวกลางดึก
ตอนนี้ตลาดห้วยขวางก็มีขายตอนนี้
ต้องไปตลาดแบบนั้นไม่ใช่ไปแบบฟุตลงฟุตแลนด์ ไม่ได้

นี่เธอเธอไปตลาดห้วยขวางบ่อยมากบ้านเธอไม่ได้อยู่แถวนั้น เออพี่มด

ดำที่ไม่มีชีวิตในการไปเที่ยว

เที่ยวของมันคือทำงานเสร็จแล้วเที่ยว
กินกินกิน กับลูกน้อง